มาดูเรื่องวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ
เป็นอีกหนึ่งวงการที่ระส่ำระสายในช่วงนี้ค่ะ
กักตัวบ้างติดเชื้อบ้าง
คือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะมีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวออกมาเลยนะคะ
สิบเก้า หลายคนเป็นห่วงคุณสแตมก็เลยโพสต์บอกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ขอโทษคนที่อยู่ใกล้ชิดด้วยนะคะ
บอกไม่ต้องเป็นห่วงเพราะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
นอกจากนี้ชี้แจงไทม์ไลน์ออกมาละเอียดเลยค่ะ
เริ่ม ยี่สิบแปด มีนาคม ไปเล่นดนตรี
ลักษณะเป็นงานแต่งงานแถวราชพฤกษ์
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปฟิตเนสค่ะแถวๆอโศกนะคะ
แล้วไปอัดสปอร์ตโฆษณาแถวเหม่งจ่าย
เมษายนค่ะมีมินิคอนเสิร์ตที่งานเลี้ยงในโรงแรม

ติดโควิดก็เลยไปตรวจบ้าง
แต่คุณสแตมไม่ได้มีอาการเลยนะคะกังวลเฉยว่าคนที่ร่วมงาน
เอานึกภาพคนร่วมงานเฉยไม่ได้ไปคลุกคลีกันด้วยนะ
เข้าใจคุณสุภาษาแต่ว่าด้วยความที่คุณสแตมเป็นศิลปิน
มันก็ไม่แปลกถ้าเกิดว่าจะมีคนร่วมงานมาขอถ่ายรูปด้วย

แล้วก็ขอชนแก้วขออภัยอันนี้มันต้องมีเกิดขึ้นจริง
ค่ะนี่แหละค่ะคุณสแตมก็เลยบอกว่าไปเลยไปตรวจ
ผลออกมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ส่วนอีกคนนึงที่ไปร่วมงานโรงแรมเดียวกันเลย
วันเดียวกันงานเดียวกันนะคะคุณปีโป้นัชพันธ์ค่ะ
ออกมาโพสต์แล้วเพราะว่าเมื่อวานก็ไปตรวจโควิด สิบเก้า
สรุปคุณปีโป้ก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
นอกจากนี้ค่ะสิ่งที่ต้องตามมาคือไทม์ไลน์
คุณปีโป้เนี่ยโพสต์ทำลายแบบนี้นะตั้งแต่ สองถึงห้า เมษายนระบุว่า
ไปทั้งเยาวราชไปทานอาหารในร้านดัง
ไปทำธุระที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าไปนวดตัวด้วย
ตอนนี้ยังไม่ได้แสดงอาการอะไรนะคะแต่ก็เข้ารับการรักษาเรียบร้อย
ให้ความร่วมมือของแพทย์เป็นอย่างดี
คุณผู้ชมคะที่ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดว่าวันไหนไปทำอะไร
อาจจะบอกแค่ว่าไปทำอะไรนิดหน่อยแต่ไม่ได้บอกสถานที่
เพราะว่าเขาแจกแจงรายละเอียดชัดเจนมากขึ้น
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยคือคุณปีโป้เนี่ยเขาเป็นนักแสดงในเรื่องสามหนุ่มสามมุมคูณสองถูกไหม

ทีนี้ก็มีหนังสือชี้แจงออกมาเนี่ยนะคะชี้แจงรายละเอียดบอกว่ายกเลิกกองถ่ายสามหมุมสามหนุ่มคูณสองเนี่ย
ยกเลิกระหว่างวันที่หกถึงสิบเก้าเมษายน
ศิลปินแล้วก็พนักงานที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อก็ต้องกักตัวอย่างเคร่งครัด
ทีนี้ทางต้นสังกัดก็มีการประสานกับหน่วยงานราชการ
เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ของศูนย์บริการสาธารณสุขวัดธาตุทองที่สำนักอนามัย
ว่าจะมีการไปตรวจหาเชื้อโควิดของคนที่มีความเสี่ยงได้ยังไง

สำหรับคนที่ใกล้ชิดคุณปีโป้ทุกคนจะต้องไปตรวจหาเชื้อในวันที่เก้าเมษายน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ต้องไปเก้าเมษายน
ถ้าเกิดนับระยะเวลาที่เชื้อมันเพาะตัว
นับตั้งแต่วันที่มีการเจอกัน
จนถึงวันที่เก้าเนี่ยคือมันเป็นระยะเวลาห้าวันแล้ว
ดังนั้นห้าวันแล้วคือมันน่าจะแสดงอาการ

รวมถึงทางบริษัทเองก็มีการจัดทำความสะอาด

อันนี้คือเป็นการป้องกันแล้วก็ให้ทีมงานทุกคน
ที่ดีเพราะว่าหลายคนตื่นตระหนกมาก ก็ไปตรวจก่อนบางทีไม่เจอนะคะเพราะ ฉะนั้นมันจะต้องตรวจซ้ำนะเจ้า โรคนี้เจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะเอาทีนี้หลายคนมองค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณปีโป้เองคุณสแตมเอง ใช่ ค่ะค่ะ อืม

ในคืนวันที่สองเมษายน

งานนี้ใครเป็นเจ้าของตามให้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ
งานก็จะเป็นสีชมพูนี่แหละนะคะ
มีคนที่ไปร่วมงานเยอะรวมทั้งหนุ่มปีโป้ที่ตรวจออกมาพบเชื้อโควิด สิบเก้า
เจ้าของงานเป็นเน็ตไอดอลนะคะเป็นสาวสวยด้วย
แล้วเธอก็ไปตรวจพบว่าโควิดติดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะสำหรับเจ้าของงานนะคะ

ชาวเน็ตเขาบอกว่าเนี่ยเป็นภาพนี้ออกมาค่ะ

คุณปีโป้อยู่ในวงกลมนี้ไปร่วมงานนี้

แล้วในวงกลมนี้มีอีกหลายคน
เอาจริงคุณผู้ชมคือในแคปชั่นบางอันก็จะเขียนว่าเป็นงานสัมมนา
แต่ว่าบางแคปชั่นก็จะเขียนว่า ยี่สิบแปด ครั้งแรกอะตื่นเต้นมากเวอร์ เออ
แล้วก็มีแฮชแท็กคือหลายคนเห็นหลายคนก็บอกว่านี่มันคืองานวันเกิดนี่

ทีนี้พอมาพูดแบบนี้นึกแวบไปไหม

ดีเจมะตูมที่มีการจัดปาร์ตี้วันเกิด

อันนี้จะต้องมีการขยายประเด็นกันต่อนะคะ

ผู้บริหารของค่ายชื่อคุณบอมออกมายอมรับว่าติดโควิดสิบเก้าไปตรวจแล้วเรียบร้อย

ล่าสุดมีการประกาศปิดออฟฟิศไปเลยนะคะ

ส่วนการอัปเดตตอนนี้นะคะ

เจเจต่อธนภพสกายวงระวีเนี่ย

กลับจากการไปเกณฑ์ทหารที่ขอนแก่น

ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงตอนที่

มันก็จะต้องมีช่วงแบบนี้คุณสุภาษาราตรวจร่างกาย

ตรวจในปากตรวจจมูกอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยต้องรอดูผล

คู่จิ้นคู่จิ้นไบร์ทวิน
ที่ไปร่วมงานเดียวกันกับคุณบอม

ที่โรงแรมเลอบัวคุณจำได้ไหม

แล้วเขามีการถ่ายภาพร่วมเฟรมกัน
ไบร์ทวินใส่ชุดสีดำอยู่ตรงกลาง

ก็เป็นห้าหนุ่มเป็นพระเอกใส่ชุดขาว ค่ะ

สรุปแล้วค่ายนาดาวตอนนี้

ก็จะมีเจเจ มีต่อ ค่ะ

นี่คือเราพูดถึงแวดวงของรัฐมนตรีใช่ไหม

เอาจริงคุณผู้ชมในแวดวงกีฬาก็มีคนติดเชื้อแล้วเหมือนกัน
เป็นนักแบตนะคะบดินอิสระนั่นเอง
ผมเนี่ยไปคาเซ็ตทองหล่อในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
แล้วจำได้ไหมคะเศษทองหล่อก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่ง
ทีนี้มีการตรวจที่โรงพยาบาลเปาโลเมื่อวันที่ห้า
เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ผลออกมาเมื่อวานนี้
ตอนนี้ก็เข้ารับการรักษาตัวแล้วต้องกราบขอโทษทุกคนด้วย
นี่ค่ะมันลามไปทุกแวดวงทุกสาขาอาชีพจริง